เพราะฉะนั้นเราอย่าหยุดยั้งเรื่องของการรับประทานอาหารอร่อย

แต่ว่าตอนนี้เราจะเอาใจคนที่ชอบกินพิซซ่า
แต่พิซซ่าที่ว่านี้เป็นสัญชาติเกาหลี

ซ่าสัญชาติเกาหลีเขาขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชม
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะก็มีการโชว์นวดแป้งสดด้วย
หน้าตาพิซซ่าเกาหลีจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ตลอดกินวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทานพิซซ่าสไตล์โอปป้า
กันที่ร้านนี้เลยครับมิสเตอร์พิซซ่า
เป็นพิซซ่าสัญชาติเกาหลีแท้
โดยเชฟหนุ่มจากเกาหลีสามคนนั่นก็คือ
อีมุนคี ชินมินชู และจูฮยวนซู
เราไปถามเชฟหนุ่มสุดหล่อขวัญใจสาวไทยกันหน่อยดีกว่าครับว่า

จะต้องเป็นแป้งสดไม่แช่แข็ง
ซึ่งเชฟจะใช้ศิลปะการนวดแป้งด้วยมือ
รวมถึงการโยนแป้งได้แบบตื่นตาตื่นใจผู้พบเห็น
กฎข้อที่สองคือปรุงทีละชิ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ร้านจะไม่ใช้วิธีการโรยท็อปปิ้ง
แต่จะใช้การค่อยวางท็อปปิ้ง
บนหน้าพิซซ่าทีละชิ้นทีละชิ้นนั่นเองครับ
กฎข้อที่สามคือทางร้านจะใช้ตะแกรง

ซึ่งความร้อนจากเตาจะค่อยแผ่ลงตามช่องตะแกรง
โดยยังคงรักษาความสดของแป้ง

ซึ่งวิธีนี้จะทำให้รสชาติกลมกล่อม

พิซซ่าแสนอร่อยถาดนี้นี่แหละครับ
และถ้าใครฉายเดี่ยวมาทานคนเดียวแบบโดด
แล้วกลัวว่าจะทานถาดนี้ไม่หมด
ทางร้านเขาก็มีเมนูใหม่ล่าสุด
ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในประเทศเกาหลี
และประเทศจีนมาแนะนำกัน

ซึ่งมีที่มาจากคำว่าพิซซ่าแซนวิชนั่นเองล่ะครับ
เมนูนี้เกิดจากไอเดียที่ว่า
บางครั้งเรามาทานพิซซ่าคนเดียว
หรือแม้กระทั่งมาทานเป็นกลุ่ม
แต่อยากทานหน้าพิซซ่าที่ไม่เหมือนกัน
พิซซ่าแซนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ที่ตอบโจทย์ความต้องการแบบนี้ครับ
โดยมีให้เลือกทานถึงสามหน้าด้วยกัน

พิซซ่าแซนเบคอนโปเตโต้

ชอบแบบไหนก็เลือกทานได้เลยครับ
สำหรับใครที่อยากจะแวะไปลิ้มลองความพิเศษของพิซซ่าที่นี่

เปิดเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มครับ